คุณผู้ชมฮามาดูเรื่องของหมากันบ้างครับ
คุณพ่อท่านหนึ่งโพสต์คลิปนี้
บอกว่าเจ้าหมาตัวใหญ่ยักษ์ของเพื่อนบ้านเนี่ยคุณ
หลุดวิ่งเข้ามาในบ้านจะกัดลูกสาวอยู่แล้วนะครับ

ถ้าเจ้าของหมาไม่หาวิธีในการดูแลหมาของตัวเอง

ไม่ออกเหมือนกันแต่มันพุ่งเข้ามาแบบนี้เลยนะฮะเนี่ยคุณผู้ชมฮะมีคนที่กันไว้เนี่ยยังโชคดีมีผู้ใหญ่เนี่ยคอยกันไว้นะครับแต่หมาเพื่อนบ้านยังพยายาม
จนเด็กหญิงคนนี้ร้องไห้ด้วยความตกใจกลัวแล้วฮะพ่อของเด็กหญิงเนี่ยนำคลิปนี้มาโพสต์พร้อมกับเขียนข้อความว่าดูคลิปแล้วสงสารลูกคงตกใจน่าดูหมาหลุดวิ่งจะมากัดเด็กเหตุเกิดบ้านพี่เลี้ยงนะครับพ่อของเด็กให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่าเนี่ยเอาลูกไปฝากพี่เลี้ยงเขาไว้พี่เลี้ยงสองคนเนี่ยก็คอยดูแลอย่างดิบดี

รอยเขี้ยวหรือว่ารอยเล็บเนี่ยนะครับนี่คุณผู้ชมฮะคุณพ่อเลยบอกสงสัยนะ
สงสัยว่ามันไม่ได้มาเล่นแล้วล่ะแต่มันจะมากัดเด็กจริงนะครับ
ส่วนที่พี่เลี้ยงเนี่ยโมโหวิ่งไปเอาดาบมานั้นเพราะว่าในคลิปเนี่ยจะเห็นนี่นี่คุณโอ้โหดาบยาวเลยนะฮะ
ก็แค่อยากจะขู่ไม่ให้หมาเนี่ยมันวิ่งบุกเข้ามาอีกนะครับแม้ว่าหลังเกิดเหตุเจ้าของหมาจะรีบวิ่งมานะคุณนะ
มาดึงหมาของตัวเองแล้วก็ขอโทษพี่เลี้ยงเด็กแล้วแต่ในฐานะคุณพ่อพอเห็นคลิปนี้นะ
อยากจะคุยกับเจ้าของหมาบอกว่าท่านครับท่านจะมีวิธีดูแลหมาอย่างไร
ไม่ให้หมามันวิ่งออกมาหลุดออกมาได้แม้ว่ามันจะมากัดหรือมันจะมาเล่นกับเด็กก็ตาม
แต่มันอันตรายถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องถ้าคุณไม่มีมาตรการในการดูแลนะ
คงต้องขึ้นโรงพักแจ้งความตามกฎหมายแล้วนะครับ